วันนี้เราพูดคุยกับทางผู้ค้าที่เดือดร้อนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะต่อสายพูดคุยกับในส่วนของกรุงเทพมนคร
ในการที่จะมีความพยายามในการจัดระเบียบด้วย

วันนี้เนี่ยนะคะเชื่อว่าหลายประเด็นที่มีคำถามแล้วก็คาใจอยู่อยากจะถาม
รวมถึงคุณผู้ชมก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ
ที่นั่งอยู่กับเราทั้งสามคนนี้เป็นตัวแทนค่ะ
จากทั้งสามเขตนะคะอยู่ในรายการกับเรา
ท่านแรกนะคะคุณสมพรศรีวิชัยตัวแทนผู้ค้าประตูน้ำนะคะ
ท่านที่สองคือคุณธนัชพรอบรม ตัวแทนผู้ค้าหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ คุณจิตศักดิ์แซ่ตั้งตัวแทนผู้ค้าในเขตราชบูรณะค่ะ

การเชิญผู้ค้ามาหรือว่าการพูดคุยกับผู้ค้า
ในช่วงของการจัดระเบียบทีไรจะมีสองประเด็นเข้าใจกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ว่าคนที่เป็นคนเดินเท้าก็บอกจัดระเบียบก็ดีนี่

ตรงนี้ก็เลยต้องถามทางผู้ค้าก่อนใจเขาใจเราแล้วกันนะฮะ
ผู้ค้าเคยค้าขายอยู่นี่ตลอดชีวิต
การถูกจัดระเบียบแบบนี้การที่ยังไม่มีที่รองรับแบบนี้
บอกถึงความรู้สึกให้คุณผู้ชมหลายท่านเข้าใจหน่อยฮะเชิญครับ
ค่ะดิฉันเป็นผู้ค้าอยู่ตรงถนนราชปรารภนะคะตลาดประตูน้ำครับ
ตามที่รัฐบาลเขาขอคืนทางเท้าให้กับประชาชนส่วนใหญ่
คือกลุ่มของพวกดิฉันเนี่ยห้าสิบเขต ครับ
เป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าส่วนหนึ่งแต่ประชาชนต้องมากกว่าพวกเราอยู่แล้ว
เราเข้าใจค่ะว่ารัฐบาลต้องการให้คนประชาชนส่วนใหญ่ได้รับความสะดวกสบาย
และซึ่งที่เขากล่าวอ้างมาว่าเขาได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนนั้นน่ะ
ดิฉันก็เข้าใจ ค่ะ ก็คือในมุมของเขา ครับ
แต่ในมุมของเราของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเราเป็นคนจน
เราเรียนจบไม่สูงอะค่ะอาจจะมีคนสูงบางคนบ้างอะนะ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำมาหากินริมถนนเนี่ย
เขาไม่มีความรู้หรอกค่ะ เขาก็จะประกอบอาชีพ
ตรงพื้นที่เล็กที่เขาเสาะหาเอารถเข็นไปวาง
เอาโต๊ะไปตั้งวางขาย เพราะว่าพวกนี้มันใช้การลงทุนที่ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ถ้าเรารวยเรามีเงินมากพอ เราก็ต้องเข้าไปอยู่ในห้าง ค่ะ
เข้าไปอยู่ในตรงที่พื้นที่ที่เขาจัดสรรไว้ให้ให้เราแอร์เย็น ๆนะ ครับ
พื้นที่ของนายทุนซึ่งถ้าเป็นพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
มันเป็นค่าเช่าที่แพง เราไม่สามารถจะเข้าไปอยู่ได้ ครับ
เพราะเราไม่มีกำลังทรัพย์ เราไม่มีเงินจะไปสู้ค่าเช่าเขา ครับ ครับ

ก็ค่อนข้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วฟังเสียงจากลูกค้า ผู้ค้า อืม
ลูกค้าที่ที่ที่มารับรับบริการของของของของ

ในลักษณะที่ว่าไม่มีของที่จะต้องซื้อทาน

แล้วก็ของเราเนี่ยขายในระดับชนชั้นกลางกับชนชั้นล่าง
แล้วพนักงานข้างบนเนี่ยเงินเดือนเขาน้อย
น้อยมากเขาไม่มีความสามารถที่จะเอาเงินตรงนั้น

จะมาใช้ บริการมาซื้อจาก เรา อันเนี้ยใช่ค่ะ ใช่ อืม
วันนี้ อืม เราก็ ก็เข้าใจนะคะ เราก็ผิดผู้ค้าทางเท้า
เรา เรายอมขอโทษ ให้เราทำอะไรเราทำหมดทุกอย่าง ค่ะ อะฮะ อา
แต่ว่านี่คือจัดระเบียบเราก็จัดแล้วสะอาดสะอ้านทุกอย่าง ค่ะ
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันถ้าเกิดว่าพูดเปรียบเทียบ
ก็คือวันนี้เป็นวันแรก เพราะว่าเมื่อวานวันจันทร์คือยังไงก็คือ
งดขายอยู่แล้ว วัน วันนี้ ที่เราไม่ได้ไปขายของต้องหยุดใช่ค่ะ อืมครับ
รู้สึกโหวงไหมคะ โหวงค่ะ แล้วลูกค้าทุกคน น้ำตาไหลเลย
น้ำตาอ่าแล้วแล้วลูกค้าทุกคน
คือเขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าทานง่าย สะดวกราคาถูก อือฮึ ครับ
แล้วก็คือสะอาดด้วย ถ้าวันนี้ไม่มีเนี่ยเขาก็เคว้งเหมือนกัน ครับ
เขาก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควร
เพราะรายได้กับของเขากับมันน้อยมันน้อยมาก
งั้นเขาก็ต้องขึ้นห้างซื้อเหมือนกันนะฮะ
ทั้งหมดทุกท่านค้าขายทั้งตรงจุดนี้
แล้วก็ทำอาชีพตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ?

ถ้าเอาพี่นะ พี่เริ่มขายตั้งแต่ปี สามหกครับ
แต่จะมีผู้อาวุโสกว่าเราที่เขาย้อนไปอีกค่ะ
รุ่นก่อนเราก็ทำกันมานานแล้วค่ะ

ทางร้านผมตั้งแต่รุ่นพ่อครับประมาณสามสิบ ปี ครับ

จริงหยุดมาตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน
ที่ผ่านมาช่วง สิบเก้า กันยาจนถึงวันนี้

ไม่มีเลยครับไม่มีรายได้เลยแล้วก็

ซึ่งค่าใช้จ่ายมันยังเท่าเดิมอยู่
แต่ผู้ค้าคือเข้าใจเรื่องของการจัดระเบียบใช่ไหมครับ?

แต่สิ่งที่ตอนนี้ยังไม่เข้าใจอยู่คืออะไรฮะ

พื้นที่รองรับอันดับแรกเลยค่ะ
นี่แหละฮะถึงจะเข้าประเด็นตรงนี้เลย
เพราะว่าเรื่องของพื้นที่รองรับนะครับ
เอาแค่ย่านประตูน้ำที่เมื่อสักครู่นี้ได้ได้ฟังจากผู้อำนวยการเขตราชเทวีนะครับ
บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มีผู้ค้าหกร้อยสามสิบกว่าราย
ไม่ใช่ หกร้อยสิบเจ็ดราย หกร้อยสามสิบเจ็ดราย เท่าไหร่ฮะ หกร้อย

แล้วสถานที่ที่จะจัดให้ใหม่เนี่ยนะฮะ

หัสดินเองรับได้สองร้อยแปดสิบราย

คือเฉพาะตรงซอยหัสดินเนี่ยที่เขาไปดูให้
อย่างเมื่อเช้าท่านผอชาตรีไปดูให้เนี่ย

มันจุผู้ค้าไม่หมด
ผู้ค้าของเราหกสิบ หกร้อยกว่ารายนั้น
เข้าไปได้แค่ สองร้อย สอง ร้อยแปดสิบห้าราย สองร้อยแปดสิบ เท่าไหร่ฮะตัวเลขชัด ๆอืม

เมื่อกี้ได้ฟังพี่ธนัดพรบอกถูกอะไรนะฮะ
ลอยแพ ถูกลอยแพค่ะที่เหลือ โอ้อันนี้
ฉพาะแค่เฉพาะประตูน้ำนี่ก็ยังไม่พอแล้วนะแล้วมาฝั่งทางเซ็นทรัล เวิลด์ ด้วยยังไม่ รวมเซ็นทรัลเวิลด์

ท่านบอกว่าให้หมุนเวียนกันขาย

ก็วันที่หยุดจะกินอะไรคะลูกไปโรงเรียนจะขอเงินไปโรงเรียน

คือเป็นสถานที่ที่ทางกรุงเทพมหานครบอกว่า

เพื่อที่จะให้ผู้ค้าไปขาย
อันนี้ที่ซอยหัดสดินเอ่ย
ราชปารพสองถึงสี่นะคะใต้ทางด่วนเอ่ย

สองไม่มีซอยสองไม่มีเอาผู้ค้าเข้าไป

อยู่แค่ในนี่เป็นที่ของเอกชน
ซอยหัสดินคือเป็นที่ของเอกชน
คือไปขอกับที่ของเอกชนตรงนี้

ซึ่งเจ้าของพื้นที่น่ะเอกชนนั้นน่ะ

เขาพูดกับทางกรทม.
ก็ท่านผอชาตรีเนี่ยค่ะว่าอนุญาตให้เราเข้าไป
แต่โดยที่ว่าเขาพูดโดยเป็นที่

ยังไม่มี ด้วย วาจาอ่าค่ะ ไม่มีลายลักษณ์อักษรรองรับเราที่ชัดเจวาจาเป็น วาจา อ่า และ
การไม่มีรายลักษณอักษรผู้ค้าก็โอ้โห
แล้วฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าฉันจะอยู่ได้แค่
คือไม่มีกรอบระยะเวลาว่าให้เราเข้าไปอยู่แล้ว

ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ไม่มีกรอบระยะเวลาให้เรา แล้วก็เรื่องการ
เราก็หวั่นไหวค่ะความมั่นคงในการค้าขายของเราไม่มี
สมมุติถ้าเราลงทุนไปปุ๊บเข้าไปขายข้างใน
เราลงของลงของไปตุมตุมตุมเท่านั้นเท่านี้เราลงของไปละ ครับ
แล้วเกิดขายได้ไม่นานอะเราก็ต้องย้ายออกมาอย่างเงี้ย
เราก็ขอความชัดเจนตรงนี้ให้เรา
นี่จดประเด็นไว้เลยนะฮะพื้นที่รองรับ
ใช่แล้วก็เรื่องของการสลับกันขายด้วย
อันนี้ที่ราชบุรณะต้องมาขายตรงนี้ด้วยไหมคะ?

ทางราชบุรณะตอนแรก ทางเขตบอกว่าได้จัดพื้นที่ไว้ให้แล้ว
แต่ว่าไม่มีการเรียกชุมนุมไม่มีการเรียกประชุม
เพื่อไปดูเขตไปดูพื้นที่ตรงนั้น
เขาบอกไหมคะว่าจะจัดจัดที่ตรงไหนไว้ให้

แล้วก็เขามาบอกตอนหลังที่เรารวมตัวกัน
ไปที่เขตอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าได้จัดไปให้แล้ว
แต่ว่าไม่มีให้ไปดูไม่มีให้อะไร
แล้วก็ยื่นเรื่องเข้ากทม ว่า จัดให้แล้วนะ เรียบร้อย ค่ะ
เราก็เลยงงกันใหญ่อ้าวเรายังไม่ได้ที่เลย
แล้วก็เขาบอกว่าโอเคงั้นคุณเสนอมาทางเขตนะครับ
เสนอมาว่าคุณอยากได้ที่ไหน ค่ะ
เราก็โอเคงั้นก็เป็นข้างโรงพยาบาลบางประกอบ ครับ
ข้ามมามาเกาะเขตละอ่าเป็นอยู่ใกล้กันก็

เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของให้

ท่านให้ท่านลองมาพบเรา

เราก็โอเคสองวันมา เจอกันใหม่ จะยืดไปอีก ยืดไปอีก
พอมาเจอปุ๊บ ถ้าลองบอกว่าไม่อยู่แล้ว
ให้หัวหน้าเทศกิจมาบอกพวกเรามาเจอพวกเรา ครับอือฮึ
บอกว่าไม่มีกำหนดระยะเวลาในการหาพื้นที่ให้ใหม่

ผมจับประเด็นได้ก็คือหนึ่งเรื่องของพื้นที่รองรับ

ถึงแม้พื้นที่รองรับจะมีแต่จะอยู่ได้นานแค่ไหน

หรือไม่เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการแบบเจรจาชัดเจน
ว่าจะอยู่ได้นานเช่าใครเช่ากรทมเช่า

ก็เป็นความหวังเดียวในการเรื่องของการหาพื้นที่รองรับ

แต่ว่าจุดประสงค์จริงของเราอะนะ

เขตนี้ก็อยากขายพื้นที่เดิม

คือเราก็อยากจะวอนผ่านไทยรัฐ ทีวีเนี่ยครับ

ว่าให้ลงมาช่วยดูแลเราหน่อย
ท่านอ้างว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล
ว่าให้มาจัดระเบียบคืนทางเท้าให้กับประชาชน ประชาชน ครับอือฮึ
แต่ท่านประยุทธ์เคยพูดไว้บอกว่า
ให้มาจัดระเบียบไม่ได้ให้มาขับไล่
ฉันก็ไม่เข้าใจอะค่ะในฐานะผู้ค้านี่ที่ความรู้น้อย
เท่ากับว่าพื้นที่เดิมแต่ให้จะเป็นระเบียบได้อย่างไร
เบียบให้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านสวยงามไม่รก

สะอาดสะอ้านมากแล้วพื้นที่ทางเดินเนี่ยไม่ได้เกะกะคนทางเท้าเลย
เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับเรื่องของการจัดระเบียบกันเองของผู้ค้าด้วย
ว่าตอนนี้ผู้ค้าก็มีความพยายามจริงในการที่จะจัดระเบียบพื้นที่ตัวเอง
เดี๋ยวกลับมาอธิบายนะว่าพี่มีการจัดระเบียบกันอย่างไรบ้าง
รวมถึงจะพูดคุยนะคะ กับทางด้านประธานที่ปรึกษาครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเราต่อสายพูดคุยกัน
คุยกับกลุ่มผู้ค้าที่กำลังจะถูกจัดระเบียบนะครับแล้วก็ดีเดย์ไป สาม ตุลาคมเมื่อวานนี้นะครับ
โอ้โหเห็นเอกสารเยอะเลย มีเอกสารอะไรบ้างครับเนี่ยที่มายันเรื่องที่เรา ใช่ค่ะ
มีความพยายามในการจัดระเบียบตัวเองอยู่แล้วด้วยฮะ
เอกสารตรงนี้ที่ จะมาอ้างอิงก็คือว่า เราถูกกล่าวหาว่าเราเอาเปรียบสังคม ครับอืม ครับ
นะคะเอาเปรียบสังคมโดยที่ว่าเอ่ออย่างเนี้ยเรามีใบเสียภาษีนะคะ อ่าฮะครับ
ปีหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เสียปีละสองครั้ง ครั้งละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ครับ
แต่ว่า ห้าสิบ เขตเนี่ยเราไม่รู้ว่าบางจุดอาจจะเสียไม่เสียเราเราไม่ทราบได้นะ
แต่ว่าในส่วนของประตูน้ำเนี่ยเสียนะคะภาษี
แล้วก็ข้อกล่าวหาที่ว่าเรา

เราผิดกฎหมายอันนั้นเราเราไม่ทราบได้นะ
เราไม่รู้เราเป็นผู้ค้าเนี่ยแต่เรารู้แต่ว่ามีหลักฐาน
การออกใบอนุญาต
ให้ทำการค้าขาย ใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ค่ะฟุตบาทนี้

บัตรนี้ก็ไปเกี่ยวยงกับการเสียภาษี

ครับเราก็เลยจะบอกว่าเราไม่ได้เอาเปรียบ

แล้วแล้วที่เขากล่าวหาว่าเราผิดกฎหมายน่ะ

และใบนี้สามารถออกไปทำธุรกรรมด้านการเงินได้ ครับ

หนึ่งจริงแล้วอยากขายพื้นที่เดิม
กับสองถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ใหม่
อยากให้เพียงพอกับกลุ่มผู้ค้าของเรา

ขอหนังสือสัญญาลายลักษณอักษรที่แน่นอนชัดเจน

ประเด็นนี้ถามทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ที่เราเคยถามกันบ่อยในหลายพื้นที่ที่จัดระเบียบนะครับ
ก็ต้องถามท่านวันลบสุวรรณดีครับ
ประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

สวัสดีครับคุณสืบสกุลคุณอริยาและท่านผู้ชมที่เคารพครับ

เมื่อเช้าก็เจอกันกับกลุ่มผู้ค้าแล้วนะฮะ
มีข้อสรุปต่างนานาออกมาเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ต้องเรียนว่าเมื่อกี้เขาฟังให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ
อันดับแรกเลยหนังสือที่มีการอ้างนั้นเนี่ย
เดิมเนี่ยเคยมีให้ไว้ในสมัยที่กรุงเทพมหานคร
สภาพไม่ได้เป็นเช่นนี้นะครับ ครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นใบอนุญาตดังกล่าว

เป็นไปตามพรบรักษาความสะอาดนะครับ
ที่เราออกไปแต่ว่าตอนนี้เอาเอามาใช้อ้างไม่ได้หรอกครับ

แต่ก็แสดงว่ามีผู้ค้าที่ยังยืนยันใช้ใบนี้อยู่
แสดงว่าเรื่องของการชี้แจงทำความเข้าใจกันด้วยสิครับท่านบรรลบ

ท่านที่มาพูดเมื่อกี้ผมก็เขาชี้แจงไปแล้วเมื่อตอนบ่ายนี้นะฮะ
ว่าใบอนุญาตนี้มันมันไม่ใช่ไม่ได้แล้ว

พื้นที่เดิมสำหรับผู้ค้านี่ยังสามารถอยู่ได้ไหมฮะครับครับ

ไม่เดือดร้อนประชาชนแล้วท่านบรรลบฮะ
เลยว่ากรทมอยากจะให้กรทมอยากจะให้แต่ให้ไม่ได้ครับ

ถ้าเกิดว่าขายพื้นที่เดิมไม่ได้ถามต่อเลยค่ะ
ข้อที่สองก็คือเรื่องของที่ใหม่
บอกว่ารองรับไม่เพียงพอไม่เพียงพอที่จะรองรับกลุ่มผู้ค้าทั้งหมดนะคะ
จริงแล้วนี่นะครับต้องเรียนว่ากรุงเทพมหานครก็พยายามเต็มที่
เพราะฉะนั้นที่ค้าในทุกครั้งที่ไปจัดระเบียบ
โดยนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ดีเนี่ย

แต่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นสมการซ้ายต้องเท่ากับสมการขวา
ค่ะ อันนี้เราเราทำให้ถึงขั้นนั้นไม่ได้นะครับ
หรือว่าจะต้องเป็นที่พอใจของผู้ค้าเนี่ย
เราคงทำให้เช่นนั้นไม่ได้เพราะว่า กรุงเทพมหานครก็เอื้อมสุดแขนแล้วครับครับ
เราก็พยายามหาที่ให้เพราะฉะนั้นการที่ผู้ค้า
ท่านพี่ผู้หญิงนั้นบอกว่าจะต้องเราก็หาที่ให้ในซอยหัสดินเนี่ย
ซึ่งท่านเจ้าของที่ดินก็กรุณามากเลย
ให้ขายโดยไม่เก็บค่าเช่าแม้แต่บาทเดียวไม่มีแค่ป้าเจี๊ยะนะครับ
เขาก็ให้มากแล้วนะครับแต่จะให้กรทมไปเซ็นสัญญา
ว่าต้องกี่ปีกี่ปีนี่ก็ผมคิดว่าเออมัน
มันค่อนข้างจะอยู่ในภาวะที่กรทมลำบากใจนะครับ
คือทางผู้ค้าเองนะครับก็ไม่ใช่เรื่องของความพอใจหรือไม่พอใจหรอกท่าน
เขาบอกมาคือกรทมก็เป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่งให้ผู้ค้าในการที่จะดูแลหน่อย
ผู้ค้าก็เลยบอกขาดที่พึ่งตอนนี้ถูกลอยแพ้หรือเปล่า
เนี่ยครับท่านครับ เราก็พยายามหาที่ค้าให้ตอนนี้เนี่ยทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ
มีที่ค้าว่างอยู่หนึ่งหมื่นสามร้อยกว่าแผง
อันนี้ผู้ค้าเองก็ต้องกรุณาเข้าใจด้วยว่า
ถ้าตรงนี้เนี่ยมันติดขัดเพราะบ้านเมืองมันแน่นขึ้นเนี่ย
คุณก็ต้องกรุณาพูดถึงที่ค้าใหม่
ผมอยากจะเรียนยกตัวอย่างว่ามีผู้ค้าน
เขาก็ไปค้าขายในตลาดอย่างผู้ค้าปากคลองตลาด

เขาก็หาที่ค้าของเขาเขาก็ไปลงที่ใหม่
ก็คิดว่าหรือแม้แต่ผู้ฆ่าที่อื่น
ก็ไปตลาดรถไฟต่างนานาจนกระทั่งตลาดมันติดนี่นะครับ
ก็ต้องมองประเด็นนั้นด้วยนะครับเขาเขาก็เสียสละ
เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เป็นเพียงประเด็นเสียสละอย่างเดียว
แต่ประเด็นทุกคนจะต้องช่วยกันเคารพกฎหมาย
ต้องเห็นใจพี่ต้องเห็นใจกรทมนะครับ
วันนี้ผมก็ตรวจพื้นที่อยู่ตอนนี้ก็นั่งรถตรวจพื้นที่อยู่นะครับ
พี่น้องประชาชนก็ขอบคุณที่ได้ทางเท้าที่สะดวกขึ้น
การรอรถโดยสารการสัญจรไปมาบนทางเท้าเขาสะดวกขึ้น
ผู้ขับขี่ยานพานะก็สะดวกขึ้นเพราะไม่มีจุดที่พี่น้องประชาชน
จะต้องตัดไปตัดมาในการข้ามถนนไม่มีรถถัง
ถังคือรถที่เขาเข็นพาของมาจอดเวลาเวลาตั้งร้าน
นะครับอันนี้เป็นเป็นความสะดวกทุกฝ่ายนะครับ ค่ะครับ
ท่านวัลลภครับเดี๋ยวให้ให้ผู้ค้าได้ได้พูดคุยหน่อยฮะ
อยากจะพูดคุยกับท่าน ก็ได้เคยคุยกันแล้ว
ก็มีประเด็นตรงนี้แหละครับท่านท่านสืบสกุลทำหน้าที่ไปเลยก็แล้วกันครับ อืมครับ
อ่าถ้าขอบคุณครับท่านวัลลภครับ

คือนี่แหละฮะมันก็จะเป็นเป็นคำถามคำตอบที่ก็ยังวนอยู่อยู่ลูปเดิมแบบนี้
อ่าผู้ค้ามองว่ายังไงฮะ
ก็เข้าใจท่านที่ท่านพูดท่าน ก็พูดโจ่งแจ้งค่ะ เข้าใจ ครับอืม
แต่ทีนี้มันก็เป็นเรื่องปากท้องของเรา
ความเดือดร้อนของเราที่เราต้องกินต้องใช้ในแต่ละวัน
ในการใช้ระยะเวลาที่เราต้องไปเริ่มต้นที่พื้นที่ใหม่

ขนาดเราขายอยู่ตรงที่ชุมชนเนี่ย
วันบางวันเรายังไม่เปิดบินเลยนะคะไม่ได้ขาย
ในในในระหว่างที่ตอนนี้เศรษฐกิจของเราถดถอยชะลอตัวเนี่ย ครับ
ผู้ค้าเนี่ยต่างชาติเข้ามาเนี่ยจับจ่ายใช้สอยเนี่ย

เราก็ค้าขายไม่ดีเราก็รู้กันอยู่ว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันย่ำแย่
คือก็ลำบากอยู่แล้วตอนนี้ถ้าย้ายอีกก็ลำบากกัน
ถ้าย้ายไปอยู่ในที่เข้าใจค่ะ
เราก็ต้องขอบคุณที่เขาจัดสรรพื้นที่ให้เราไม่ใช่เขาไม่ทำ
เขาทำนะคะเขาเยียวยาเราเขาให้ที่เรา
แต่ว่าสถานที่ที่เขาให้มันไม่เอื้ออำนวยในการไปค้าขาย
มันไม่ใช่แหล่งชุมชนหรือว่าบางบางที่รถเมย์มันก็ไม่ผ่าน

ก็เลยมองว่าจะขายให้กับใคร จะขายให้กับใครมันอ่าประมาณนั้น
แต่อย่างปากคลองตลาดที่ท่านยกมาอ้างนะคือว่ามันเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจง
เช่นอย่างมันคือดอกไม้มันเป็นวัสดุที่จะต้องใช้

ไปที่นี่ฉันจะไปซื้อดอกไม้ฉันยังไงก็ต้องไปซื้อที่นี่

คุณจะซื้อดอกไม้คุณจะมาประตูน้ำได้ไหมคุณซื้อไม่ได้

และปากคลองตลาดย้ายไปไหนเขาก็ต้องตามไป
แต่สินค้าที่เรา ค้าขายเนี่ยของเราเนี่ยอย่างประตูน้ำเนี่ย ครับ
มันเป็นสินค้าเบตเตอร์เล็ตเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
คือถ้าเราไปอยู่ในสิ่งที่อยู่สถานที่ที่มันเป็นมุมอับ

ผู้คนสัญจรไปมามองไม่เห็น

เพราะมันเป็นสินค้าที่แบบว่าเขาเรียกว่ายั่วน้ำลายใช่ไหมล่ะ

มันมีที่รองรับที่ชัดเจนก่อนที่เราไปได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะขอพื้นที่เดิมแล้วก็เราจะก็จะขอจัดระเบียบตัวเราโดยที่ว่าเอ่อขอ เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาดูแล เรา อ่า มามาช่วยกัน โดยนิสัยพ่อค้า แม่ค้าจริงๆก็พูดง่ายๆก็มักง่ายเหมือนกันแหครับครับมาช่วย ดูการจัด ระเบียบ ของเราก็ได้ ครับ ละอันนี้เราก็ไม่เข้าข้างตัวพวกเราก็มักง่ายบางคนก็เทน้ำทิ้งลงลงท่อก็คือสกปรกเลอะเทอะแล้วก็เข้าครับ ครับ
ใจ อันนี้ต้องมาช่วยกันกวดขัน
และตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าเราโดนตีแล้วเนี่ยเราก็ต้องจำแล้ว
เรารู้แล้วเราก็ต้องปรับปรุงตัวเองเราจะพยายาม
ครับ วันนี้เราเปิดเวทีให้ผู้ค้าได้ได้พูดคุย อ่า

เราก็จะเปิดเวทีให้ผู้ค้าได้มาแสดงความคิดเห็นในแนวทางของพวกเขา
เช่นเดียวกันรับฟังในทุกด้านจริงนะครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะ นะครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะที่มาร่วมพูดคุยค่ะ ขอบคุณครับ